คันสิกดวิดีโอก็
อย่าเฝ้า ไหวอยู่แล้ว โอ้ยเป็นบ้าบ้า จับแล้วเขาบอก เออนี่เทียที่สาม
ปัจจุบัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
来来。
เพื่อน
ตามมันนี่หนูถ่ายคลิปไว้น่ะ